แม่น้องชมพู่งงอยู่ว่า เอ่อ
พี่อูบอกว่าจะให้สามล้านเหรอคะ
ไม่ใช่คือสามล้าน

ให้แม่จากข้างสามล้านบาทคือพูดอธิบายให้ให้ฟังว่า
ที่อุ๊บช่วยคนนั้นคนนี้อะไรประมาณนี้ จากข้าง
จากข้างโคราชเหตุการณ์กราดยิงที่โคราชเทอร์มินอล
ที่กราดยิงอะจ่าทหารน่ะ
แล้วก็พี่ก็ช่วยแม่เขาคือ
แม่เขาไม่ได้เงินเลยคนหลังผู้ที่สูญเสีย
ก็จะได้รับคนละสามล้านสองล้าน
พี่ก็เลยนำบัญชีแม่มาเปิดในเฟซปรากฏว่าได้สามล้านบาท อ๋อ
ไม่เกี่ยวกับแม่น้องชมพู่ที่ไปวัน นี้ ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว

ก็เล่าเรื่องราวของตัวเองให้ให้ให้คุณแม่
ชมพู่ ฟังก็ ก็จะคุยกัน อืม อ่า
คือเวลาไปไหนก็เราก็จะบอกเราช่วยทุกเคสอยู่แล้ว

คุณแม่เดี๋ยวแก้ข่าวให้อาจจะเกิดการสื่อสารคำพูดที่ผิดกันนะฮะตรงนี้คือต้องขอโทษคุณแม่อีกครั้งหนึ่ง
คืออาจจะพูดเป็นคนพูดเร็วพูดไวอาจจะสื่อสารกับผิดแบบ
พี่อุ๊บบอกว่า เคสต่างๆที่ที่เกิดจาก เป็นข่าว
ก็จะมีแม่จากข้างโคราชช่วยได้สามล้านบาท
เด็กหญิงแจ๋วแหววขายพวงมาลัยใต้ทางด่วน
พี่เตี้ยมช ที่ช่วย

อาจจะฟังคาดเคลื่อนกันไม่เป็นไรฮะ
ตรงนี้เราก็แก้ไขกันได้นะครับ